อยากจะหาเงินนะครับแบ่งเบาภาระของครอบครัวใช้เท้าวาดถุงผ้า
ลองดูหน่อยถ้าชอบถ้าถูกใจไปอุดหนุนน้องหน่อยครับ นี่ คือน้องไทม์ น้องไทม์ ลูก
นายวัฒนาคำอินอายุสิบเจ็ดปีครับน้องไม่มีแขนทั้งสองข้างมาตั้งแต่เกิด
แต่ใจรักศิลปะใช้เท้าวาดภาพระบายสีได้อย่างสวยงามครับ
ถุงใหญ่ร้อยเดียว โอ้ รายได้แม้จะไม่มากไม่มายนะครับ
แต่สร้างความภูมิใจที่ได้ช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัว
จะเอาเป็นทุนเรียนต่อนะครับฝันอยากเป็นจิตกรรู้ไว้ว่าไม่มีใครเป็นต้นแบบ
อาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์นะฮะปัจจุบันน้องไทม์นะฮะ
เรียนอยู่ชั้นมหกคุณผู้ชมดูรูป ขอโทษนะครับ วาดสวยมาก
นี่วาดด้วยเท้าฮะ โอ้โหสวยจริงรายละเอียดครบด้วย
ที่ตำบลหนองกุลาอำเภอบางรกรรมจังหวัดพิสุนุโลกครับ
นางดอกรักแม่ของน้องทามเนี่ยเล่าบอกว่าลูกชายเป็นเด็กดี
ช่วยเหลืองานบ้านนะครับโอ้โหทำได้หลายอย่างเลยนะครับ
แต่ส่วนตัวยังกังวลเรื่องอนาคตของลูกอยู่บ้าง
เพราะว่ายังมีลูกชายอีกคนนึงส่วนสามีก็แยกทางกันไปแล้ว
ตัวเธอเนี่ยนะครับนะฮะถึงจะเป็นเสาหลักของครอบครัว
เปิดร้านขายอาหารตามสั่งแล้วก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอยู่หน้าบ้านนะครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็มีทั้งครูอาจารย์ชาวบ้าน
ส่วนท่านใดที่อยากจะอุดหนุนซื้อผลงานนะฮะ
วาดภาพด้วยเท้าของน้องทามเนี่ยไปชมก่อนนะครับ
ชมก่อนภาพวาดของน้องในเฟซบุ๊คที่ชื่อว่า
เฟซบุ๊กแม่น้องเท่กะน้องทามคำอินนะครับ
มีชื่อเฟซบุ๊คขึ้นชื่อให้หน่อยไหมเอาเบอร์ไปก่อน
เอาเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไปก่อนไปสอบถามกันได้ครับ
อยากช่วยเหลืออะไรแบบไหนแต่ผมว่าอุดหนุนน้องเนี่ยเป็นวิธีทางที่ดีที่สุดแล้วน้องก็ภูมิใจที่สุดด้วย นี่แหละฮะคนที่ลักเขากินขโมยเขากินดูเด็กสู้ชีวิตนะ ดูแล้ว อายด้วยนะอายแล้วสำนึ กด้วยนะ สุดยอดเลย อืม โอ้ ใช้เท้า ล้วนๆเลย ฮะ